มีเรื่องราวเกิดขึ้นที่พิมายที่โคราช ค่ะ
นะเรื่องของน้องลูกน้ำกับนายมะยม
เหมือนซีรีส์เกาหลี เขาแต่งงานกันมาปีกว่า ค่ะ
แต่วันนี้น้องลูกน้ำเนี่ยขึ้นโรงพักไปแจ้งความบอกว่า
มะยมที่เป็นสามีเนี่ยหนีเธอไปนะ
ไปอยู่กับหญิงอื่นแล้วก็เอาสินสอดไปด้วยเป็นทอง
เธอก็ลำบากสิเพราะมีลูกด้วยกันแล้ว
ลูกก็ยังเล็กนะอายุแค่ สามเดือนอะ นี่ฮะ
เธอก็มีทะเบียนสมรสอะไรให้ดูเรียบร้อยเนี่ย
เป็นภาพที่เคยถ่ายด้วยกันเคยมีความสุขเคยรักกันดีนะครับ
น้องลูกน้ำเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ชื่อจริงคือนางสาวิรันพัฒน์นะเป็นชาวบ้านดอนหวาย
ตะบลหนองระเวียงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ไปแจ้งความกับตำรวจสพพิมาย บอกว่าถูกสามี
ชื่อทศพลชื่อเล่นชื่อมะยมอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำเพิ่งแต่งงานกันไม่ถึงปี
หนีไปนะเป็นสินสอดวันแต่งงานที่เอาไปด้วยก็คือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
นี่ฮะน้องลูกน้ำบอกว่าเธอกับมะยมแต่งงานกันเกือบปี
มีลูกชายหนึ่งคนอายุสามเดือนก่อนจะแต่งงานคบหากันอยู่สองปี
หลังจากนั้นก็ตกลงแต่งงานกันฝ่ายชายเนี่ยเอาเงินสินสอด
ก็คือเงินห้าหมื่นบาททองคำน้ำหนักหนึ่งบาทมาเป็นสินสอดในวันแต่งงาน
แต่ระยะหลังนะครับ มะยมสามีเนี่ยปันใจให้หญิงอื่นมาขอแยกทางนะ
แล้วทีนี้ก็หายไปโดยเอาทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทเนี่ย
ซึ่งเป็นสินสอดวันแต่งงานเนี่ยติดตัวไปด้วย
บอกที่แจ้งความในสิ่งสำคัญคือเธออยากให้ฝ่ายชายเนี่ยเอาสินสอดมาคืน

ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเราคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เรามีปัญหากันเราตกลงว่าจะแยกทางกัน
แต่ว่าคือหนูอยากให้เขากลับมาทำให้มันถูกต้อง
คือเขาเอาทองไปหนูก็อยากได้คืน
เพราะว่ามันก็เป็นสินสอด ที่จะได้เอามาไว้เลี้ยงดูลูกอะค่ะ
จริงหนูไม่ได้เกลียดหรือว่าอะไรนะคะ
แค่เลิกลากันไปอยากให้มาคุยกันดี
เพราะว่าเขาบอกว่าขอคนละครึ่งแม่หนูก็ยินดีค่ะไม่มีปัญหา
แต่นี่คนละครึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เลย
แล้วก็ขาดการติดต่อหายเงียบไปเลยอะค่ะ ให้นำทองมาซะตามที่เราคุยกัน
เอาไว้ เราเคยคุยกันเอาไว้ว่ายังไง แม่ขอทองแม่ครึ่งหนึ่งแม่ก็ว่าให้ได้ แต่ว่ามารับแม่จะได้
ไปขายด้วยกันเขาก็บอกว่าไม่ต้องมา ไม่ต้องมาดอกแม่ผมน่ะจะไปขายไปขายแล้วจะได้ส่งเงินไปทางทางโทรศัพท์ของน้องน้ำฉันก็ว่าเอาเราจะรู้นี้ว่าจะขายได้เท่าไรลูกเอ้ย

นี่ฮะน้องลูกน้ำกับคุณแม่น้องลูกน้ำ
สรุปก็คือเอาไม่เป็นไรนะไม่รักกันก็ไม่ว่า
ยังไงเอาทองสินสอดหนึ่งบาทมาคืน
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ต้องฟังฝ่ายชายเขาด้วย
เราตามเจอแล้วนะฮะนายมะยมนะครับ
มะยมเนี่ยเขายืนยันกับเรานะครับ

คือเอาจริงนะจุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้
มันมีปุ่มห่วงใยใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
คือนี่มะยมบอกเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม
ภาพคุณยายกำลังนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ผมก็ไปกดห่วงใยเอ้าลูกน้ำมาเห็น

ผมเนี่ยนอกใจมีผู้หญิงอื่นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ผมก็พยายามตามง้ออธิบายก็ไม่ยอมฟัง
เพราะว่าเนี่ยก็มีลูกด้วยกันลูกก็ยังเล็กแค่สามเดือน
ผมก็เนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอง้อไม่สำเร็จ
ภรรยานี่แหละลูกน้ำเนี่ยอยู่ดีโทรมา

ถ้าไม่มาเอาเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวจะเผาทิ้ง
แล้ววันนั้นผมกำลังทำงานอยู่ที่ตัวเมืองเนี่ย
ผมก็ต้องรีบไปพบแต่ไปถึงก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีกนะ
ผมก็เลยขึ้นรถกลับบ้านที่บุรีรำ
เขาก็ไปแจ้งความหาว่าผมเนี่ยหนีไปอยู่กับผู้หญิงอื่นแล้วเอาทองไปด้วย
แต่ไอ้ทองเส้นนี้ทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทเนี่ย
เป็นสร้อยคอทองคำที่ผมห้อยติดตัวมาตั้งนานแล้ว

อ่าทองเพราะว่ามันไล่ผมหนี

แต่ทองน่ะผมผมใส่มาแต่นานแล้ว
เอาถ้าถ้าจะไล่กันอย่างนั้นเนาะ

ทองทองเส้นนั้นเป็นเป็นสินสอดหรือว่า

ใช่ผมก็ใส่มาตั้งแต่แต่งงานกันเสร็จนั่นแหละ
สาเหตุที่เขาไปแจ้งความจับเราเนี่ยคือ

ที่แรกตกลงกันว่าจะขายทองไปแบ่งเขา
แต่ที่เนี่ยผมกับโมโหที่แม่เขาโทรมา ไล่เอาหมดเลย
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่แบบผมเคยยิบยืมเขาเคยเอาให้อย่างเงี้ย
เขาจะไล่เอาหมดทุกบาททุกสตางค์
ผมก็เลยว่าเออถ้ามันชาติไล่เอาหมดขนาดนั้นก็ไม่ต้องเอาไปสักบาทหรอกว่ะ
แต่สำหรับเรื่องลูกเรื่องอะไรไม่ต้องห่วง
ผมก็จะส่งเสียมันเก่า อ่า

ค่ะ มะยมเขาบอกกับเราว่าเอาเป็นว่าเมื่อคุยกับลูกน้ำไม่รู้เรื่องเนี่ย
แล้วไปแจ้งความแบบนี้หาว่าขโมยทอง

ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าภรรยาเนี่ยจะมาทำกันขนาดนี้
นี่ฮะแม่จุดเริ่มต้นเรื่องของเรื่องเนี่ย

เกี่ยวกับเป็นเฟซบุ๊คของแฟนเก่าเนี่ยแหละ